อยากจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูเรื่องนี้หน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หลายคนฟังแล้วก็ตกใจ
เป็นครอบครัวชาวต่างชาติที่เขามาอยู่เมืองไทยครับผัวเมียทะเลาะกันบอกใครจะเลี้ยงลูก
ทะเลาะกันถึงขั้นที่ว่าผัวรัดคอเมียตายอะค่ะ แล้วทำยังไงกับร่างเมียติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ โอ้โห
สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวบ้านพบกระเป๋าปริศนาลอยติดโขดหินแนวกันเขื่อน
บริเวณชายหาดบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เมื่อเปิดออกมาทุกคนต้องตกตะลึง
เนื่องจากด้านในพบศพเหลียวลี่ลี่อายุ สามสิบสาม ปี หญิงชาวจีน อยู่ในสภาพสวมเสื้อลายทหาร
กางเกงขาสั้นสีดำสวมรองเท้าผ้าใบสีขาวตัวงอคุดคูถูกยัดอยู่ในถุงขยะ
ศีรษะถูกพันด้วยเทปสีเหลือง มือทั้งสองข้างถูกรัดด้วยสายเคเบิลไท
ข้อเท้าทั้งสองข้างและคอถูกรัดด้วยสายรัดสีเขียว ที่ข้อเท้าข้างขวามีรอยสักรูปยัน
แต่ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายคดีนี้กลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกในชั่วข้ามคืน
ตำรวจภูทรภาคสองระดมเจ้าหน้าที่ฝีมือระดับพระการจากทั่วประเทศ
ลงพื้นที่พลิกแผ่นดินหาตัวคนร้ายก่อนได้เบาะแสสำคัญจากเพื่อนผู้เสียชีวิต
จนทำให้รู้ว่านางสาวเหลียวอาศัยอยู่ในประเทศไทยกับนายลู่จึงหยางอายุ สามสิบเก้า ปี
สามีชาวไต้หวันและเพิ่งจะคลอดลูกชายแล้วขาดการติดต่อกับแม่ที่ประเทศจีนสองวันก่อนพบเป็นศพ
และสามีของผู้เสียชีวิตหายตัวไปหลังพบศพจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที
กระทั่งสิบสองมกราคมเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มสามีผู้เสียชีวิตได้
ส่วนลูกชายวัยสามเดือนปลอดภัยดีและอยู่ในการดูแลของพ่อแม่ผู้ก่อเหตุ
นายรูจึงยังรับสารภาพกับพนักงานสอบสวนสพศรีราชาว่า
เป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่าภรรยาตัวเองส่วนปมก่อเหตุเกิดจากเกี่ยงกันว่า
ใครจะเป็นฝ่ายเลี้ยงลูกชายที่เพิ่งคลอด จึงเกิดบันดาลโทสะใช้แขนรัดคอภรรยาจนสิ้นใจ
ก่อนจะออกไปซื้อเทปเก่าเชือกและสายเคเบิ้ลไทยที่ร้านค้าในอำเภอศรีราชา
นำมาพันรอบศีรษะมัดมือมัดเท้าแล้วจับยัดใส่กระเป๋าเดินทาง
ก่อนนำขึ้นท้ายรถไปทิ้งที่ชายทะเลบางพระ
คดีนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นปิดบังอำพรางศพ
แล้วคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนส่งตัวเข้าเรือนจำรับกรรมที่ก่อไว้